เดี๋ยวมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะที่ขึ้นอยู่ด้านหลังของเรานี้
เจอศพของหญิงเปลือยกลายวัยหกสิบปีเนี่ยนะคะ
คือแก้ผ้าเสียชีวิตอยู่ในบ้านพัก

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเราก็ได้หลักฐานเพิ่มเติมมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นตอนที่ลูกสาวน่ะขับรถมาส่ง ผู้ตายด้วยนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจสภกระทุ่มแบนเนี่ยกำลังเร่งคลี่คลายคดีอยู่การเสียชีวิตของนางลำยวน

หลังจากที่เข้าไปเจอศพเปลือยกายอยู่บนอยู่บนพื้นข้างเตียงนอนภายในห้องนอนชั้นสองของบ้านพักในซอยเพชรเกษม เก้าสิบเอ็ด นะคะที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ทีนี้พอไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยตามเนื้อตามตัวที่ศพเนี่ยมีรอยฟกช้ำแล้วตรงคอคุณผู้ชมมี รอยเป็นรอยคล้ำอืม
ไปเจอศพเนี่ยนะคะเมื่อวานตอนแปดโมงเช้าแล้วญาติญาติก็บอกว่าจริงๆก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปรับนางลำยวนตั้งใจจะไปขายของด้วยกัน
แล้วก็ตอนนั้นเห็นว่าประตูบ้านล็อกไงเคาะเรียกแล้วเอ๊ะทำไมนางลำยวนไม่เปิดออกมาก็เลยคิดว่ามีเรื่องไม่ดีหรือเปล่า
งัดเข้าไปดูสิ่งที่เห็นตรงหน้าเนี่ย
เห็นเป็นนางลำยวนเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายแบบนี้
ปกติเนี่ยนะคะนางลำยวนจะอยู่บ้านหลังนี้กับสามี
ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับสามีคนนี้มาประมาณสักสิบปีแล้ว
แต่ตอนที่ญาติเข้าไปเนี่ยเจอแต่ศพของนางลำยวน
ถามว่าอ้าวแล้วสามีไปไหนไม่รู้ไม่เจอตัวสามี
รถมีรถจอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็เอ่อ
ทรัพย์สินต่างๆของนางลำยวนเนี่ยหายไปหมด ครับ
คือคือรถที่เคยจอดอยู่หน้าบ้านโทรศัพท์มือถือด้วย
แล้วก็ทรัพย์สินต่างมันหายไปนะคุณผู้ชม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสามีจะมีส่วนรู้เห็นไหม
เอารถไปด้วยเอาทรัพย์สินไปด้วยหรือเปล่า
ทีนี้พอเข้าไปดูค่ะมีเสื้อผ้าตกอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วมันเจอสายไฟคุณผู้ชมรัดอยู่ตรงราวบันได

เป็นสายไฟเนี่ยรัดอยู่แบบนี้ ครับ
ทีนี้ศพของนางลำยวนก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสิริราช

เมื่อเช้านักข่าวของเราลงไปที่บ้านของนางลำยวนหลังเนี้ย
ก็บ้านยังปิดเงียบอยู่ไม่ได้มีญาติไม่ได้มีคนรู้จักมานะ
นักข่าวของเราไปดูแล้วก็เห็นไม่มีคนอยู่ก็เลยไปถามเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาบอกว่าจริงนางลำยวน กับสามีเนี่ยนะขอสอบถาม

ลูกสาวจะมารับไปขายของประจำเลย

เรื่องกินเหล้าเมายาเนี่ยเพื่อนบ้านบอกไม่เคยเห็น
แล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วย

หลังจากที่ป้าลำยวนเสียชีวิตไปแล้ว
อ้าวสามีไปไหนไม่เห็นเลยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาเขาอยู่นี่เขาก็ไม่เคยสูงสิงใคร
แล้วแกก็หกโมงครึ่งแกก็จะไปส่งแฟนเขาไปอยู่บ้านลูกเขา
แต่ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันแต่เขาคงไปทำงานนั่นแหละ

เขามีทะเลาะมีอะไรเสียงดังไหม ไม่ไม่ไม่

แกไม่เคยสูงสิงกับใครนะคนในซอยนี้แกไม่เคยสูงสิงกับใครนะ

นี่ไงป้าข้างบ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้
แต่ที่จะให้คุณผู้ชมดูหน้าจอต่อไปนี้ค่ะ
เป็นหลักฐานล่าสุดที่นักข่าวของเราเพิ่งได้มาเหมือนกัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ภาพนี้อันนี้คือเป็นวันที่ในกล้องคือสามสิบเอ็ดกรกฎาคมคือก่อนที่จะมาเจอศพนะ

ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมลูกสาวเนี่ยขับรถมา เวลาในกล้องอะดอม สองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ครับอ๋อ
รถเก๋งคันนี้เป็นรถลูกสาวขับมาส่งแม่พอส่งเสร็จใช้เวลาสักประมาณสามนาทีก็กลับออกไป
ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องเอาภาพทุกอย่างมาประมวล
ว่าเอ๊ะหลังจากลูกมาส่งแล้วมีใครเข้าไปในบ้านอีกไหม
หรือรถที่เคยจอดอยู่หน้าบ้านเอาออกไปตอนไหนยังไง
เพราะว่าสามีของนางลำยวนก็ไม่อยู่ที่บ้านแล้วก็หายตัวไปด้วย

หลักฐานจากกล้องวงจรปิดในการตามตัวคนก่อเหตุ

อันนี้เป็นหลักฐานล่าสุดที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ยังไงฝากตำรวจคลี่คลายคดีนี้ด้วยนะคะครับ